ไปดูกันต่อนะเรื่องราวของไอเดียสร้างสรรค์สุดบันเจิด

พาไปดูนี่ดีกว่าเครื่องตัดย่า
ที่เขาว่ากันว่ามันทรงประสิทธิภาพมาก
เพราะว่าทั้งประหยัดแรงคนแล้วก็ประหยัดเวลาด้วย
ไปกันเลยนะคะบุกไปเลยที่พื้นที่นี้
ไปดูสาธิตกันดีกว่าว่าเครื่องนี้มันทำงานอย่างไร
นี่คือเครื่องตัดย่าโปลิสปัตตาเลียนค่ะ

อารมณ์เหมือนแบบว่าปัตเตอร์เลียนไถผมอะ

เป็นเครื่องตัดย่าที่สามารถลดระยะเวลาการตัดย่าได้
ถ้าหากว่าเทียบกับเครื่องตัดย่าแบบเวียง
นึกออกไหมแบบเหวี่ยงไม่ใช่ผู้หญิง อ๋อ

เราต้องเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวานั้นจะได้ช่วงเอว

มันจะประหยัดแรงได้ถึงแปดสิบ
คือจะไม่เหนื่อยไงแบบเหวี่ยงมันจะต้องเหวี่ยงอย่างที่ฉันบอกแหละ

มันก็ทำงานได้ของมันสบายแบบนี้
ประหยัดทั้งแรงงานประหยัดทั้งเชื้อเพลิงด้วย

โดยเจ้าเครื่องตัดย่านี้นะคะ
ร้อยตำรวจโทพรศักดิ์วัชรจินดาและชาวบ้านก็
ร่วมแรงร่วมใจคิดค้นและประดิษฐ์ขึ้นมาค่ะ
โดยร้อยตำรวจโทพรศักดิ์บอกว่ามีความสนใจแล้วก็ชื่นชอบในอาชีพเกษตรกรรม
ก็เริ่มศึกษาทั้งทดลองเลี้ยงวัวเลี้ยงม้าเลี้ยงแพ้
แล้วก็ต้องใช้เวลาว่างในการมาตัดย่าแพงโกล่าที่ปลูกเอาไว้
เพราะว่าจะได้เป็นอาหารให้กับสัตว์เหล่านี้ใช่ไหมคะ
ก็คือในช่วงแรกใช้เครื่องตัดย่าแบบเวียง
แต่ทีนี้ปัญหามันก็เกิดไงเวียงไปเวียงมา
โอ้โหทั้งเจ็บปวดร่างกายทั้งเมื่อยแล้วก็ใช้เวลานานด้วย
ก็เลยหาไอเดียว่าจะทำยังไงดีที่จะมาแก้ปัญหาตรงนี้
ไอเดียขึ้นมาได้นะคะโดยการนำเครื่องพรวนดินเก่ามาดัดแปลง
เป็นเครื่องตัดย่าแบบเดินตามอะค่ะ
เนี่ยค่ะไอเดียบันเจิดขนาดนี้ได้มายังไง
ไปฟังเจ้าของไอเดียเขาพูดถึงหน่อยค่ะ
ผมก็ไปเจอกับเครื่องเครื่องซึ่งเป็นเครื่องเครื่องเก่า
ก็ซื้อมาแล้วก็ปรึกษากับกับชาวบ้านปรึกษากับช่างในชาวบ้านว่า
เราจะทำเครื่องนี้เป็นเครื่องทุ่นแรง
ก็คุยกับช่างชุมซึ่งเป็นคนในหมู่บ้าน
ก็ได้ผลิตเครื่องตัดหญ้า รุ่นแรกขึ้นมา
นั่นแหละ แล้วนอกจากนั้นนะ
เจ้าเครื่องตัดย่าตัวนี้ก็ยังได้รับการพัฒนาด้านกลศาสตร์
จากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย

และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมด้วย

ซึ่งถือว่าเครื่องตัดย่าตัวนี้นะคะ
กำลังอยู่ในขั้นตอนของการนำไปพัฒนาต่อยอดต่อไป

ก็จะมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมด้วย
โดยพื้นที่ตัดย่าหนึ่งงานหรือสี่ร้อยตารางวานี่นะคะ
จะใช้เวลาตัดย่าเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้น
ประหยัดเวลาประหยัดแรงงาน
ลดอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้ด้วย
เครื่องตัดย่านี้ดูแล้วมันก็เป็นอะไรที่

ไหมคุณลุงก็จะมือสั่นนิดหน่อยเวลาไถ

คือไถไปได้สักพักพอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะมือนี่เป็นอย่างนี้

น้ำไหลออกหมดแล้วเหลือน้ำประมาณครึ่งแก้ว

อันนั้นคุณเป็นดิฉันเคยเห็น บางช่วง
จริงคือต้องบอกว่าเครื่องตัดย่าเนี่ยแบบนี้มันทุ่นแรงได้เยอะมากนะ
เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าแบบเหวี่ยงอะคุณ

แล้วถ้าเกิดพื้นที่ตัดย่าใหญ่กว้างแบบนี้
มันใช้เวลานานแล้วมันใช้แรงเยอะมันเหนื่อยค่ะคุณ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเขาเรียกว่าเหมือนทุ่งนาอย่างนี้

ต้องบอกคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมดูแล้วสนใจนะ
ไม่ต้องติดต่อคุณชนะค่ะให้ติดต่อไปที่ร้อยตำรวจโทพรศักดิ์นะคะ

หกหกหก หรือว่าสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย
หรือติดต่อไปได้ค่ะที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขต
กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมได้เลยนะคะ
ช่วงนี้เขากำลังอยู่ในช่วงการพัฒนาให้มันเป็นเครื่องที่สมบูรณ์แบบกว่านี้นั่นเองนะครับ